นโยบายปราบปรามอาชญากรรมอย่างเข้มข้นของว่าที่ผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่
เริ่มส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มคนรากย่าที่เป็นฐานเสียงสำคัญให้กับเขา

ในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนก็ต่างแสดงความกังวลนะครับว่า
นโยบายที่แข็งกล้าวอาจจะล้ำเส้น
แล้วก็นำไปสู่การละเมิดสิทธิของประชาชนได้

ที่ได้รับผลจากนโยบายกวาดล้างอาธิกรรมของนายโรดิโกดูเตอร์เต้
ว่าที่ผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์
โดยตำรวจและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ที่ฝ่าฝืน

ห้ามเยาวชนออกนอกบ้านกลางดึก
ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลหลังเที่ยงคืน

โดยมีทั้งเยาวชนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ออกนอกเคหาสถานในเวลากลางคืน

รวมทั้งมีคนถูกจับฐานไม่สวมเสื้อในที่สาธารณะด้วย
ปฏิบัติการครั้งนี้ก็เป็นไปตามโครงการถนนปลอดคนเมาและเยาวชน
ก่อนหน้าที่นายดูเตอร์เต้จะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็มีการจับกลุ่มแม่ที่กอดลูกนอนอยู่ข้างถนน
โดยเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นำตัวลูกชายของเธอไปตรวจสอบ
ขณะที่แม่ก็ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบสวนและให้หาหลักฐานการเป็นแม่เด็กมาแสดง
ขณะที่สารวัตรที่นำทีมปฏิบัติการครั้งนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุนะครับว่า
กวาดล้างจับกลุ่มครั้งนี้มีขึ้นเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าคำสั่งและกฎหมายมีการบังคับใช้จริง
โดยเยาวชนที่ถูกจับกุมจะต้องบำเพ็ญประโยชน์ และหากไม่ใช่ความผิดร้ายแรง ก็จะได้รับการปล่อยตัวกลับไปหาพ่อแม่
ท่าทีที่แข็งกล้าวในการปราบปรามอาชญากรรมของดูเตอร์เต้ทำให้เขาได้ใจคนทั้งประเทศจนคว้าชัยขาดลอย
ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะการสนับสนุนจากคนยากจนที่เอือมระอากับปัญหายาเสพติด และการก่ออาชญากรรม
แต่กลุ่มสิทธิมนุษยชนในฟิลิปปินส์ต่างแสดงความกังวลต่อท่าทีของนายดูเตอร์เต้ โดยเฉพาะท่าทีที่แข็งกร้าวต่อการปราบปรามอาชญากรรมที่เขายึดถือต่อเนื่องมา
นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว จนถูกตั้งข้อสงสัยนะครับว่าอาจจะมีการตั้งหน่วยสังหารหรือว่าใช้สารเตี้ยฆ่าตัดตอนผู้กระทำความผิด
รวมทั้งการให้คำมั่นสัญญาว่าจะกวาดล้างอาชญากรรมให้หมดไปภายใน สามถึงหก เดือน หลังเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี อาจจะนำไปสู่การล่วงละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นได้ครับ